ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยแม่แฟนไทยรัฐนิวโชว์ไม่ต้องไปไหนกันแล้ว

อยากให้ท่านเห็นไว้ก่อน อ่าดูไข่เจียวหน่อยไข่เจียว
นี่นะฮะทุกผู้ชมครับไข่เจียวแล้วก็น้อง
จูนอ่าวันนี้มาเยี่ยมมาเยือนไทยรัฐนิวโชว์ นี่เขากำลังดังนะคุณเขียนมาสอน โอ้โห ดังมากค่ะในโลกโซเชียลพูดถึงค่ะ
นี่แม่กระดิกหางด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่า เดี๋ยวมาเล่าแป๊บเดียวครับท่านผู้ชมครับแป๊บ เดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ อืมค่ะคุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะมาดูเรื่องราวของเจ้าไข่เจียวนะคะ

ดังในโลกโซเชียลมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเล่าสั้นๆเพราะว่าอยากจะไปเล่นเจ้าไข่เจียวแล้วมาในห้องส่งของเรานะคะคือเจ้าไข่
เพราะว่ารอคอยบุรุษปรายศนีย์ที่คุ้นเคยกัน
แต่ปรากฏว่าพอคนมาส่งของไม่ใช่คนเดิมที่เจ้าไข่เจียวคุ้นเคยไง

เจ้าของก็เลยอยากจะให้น้องไข่เจียวได้เจอบุรุษปรายศนีย์ที่คุ้นเคย

พนักงานปรายศนีย์คนนี้ชื่อว่านายอันนันต์เอี่ยมทวมนะคะ
จากทางบางใหญ่นนทบุรีค่ะ
อนันต์ไปส่งของทีไรก็จะชอบเล่นกับเจ้าไข่เจียว

โอ้โหทีมข่าวของเรานะไปถึงบ้านเจ้าไข่เจียวนะ
หมู่บ้านพฤกษาวิลเลจห้านะคะนี่คือปรายศนีย์คนนี้ค่ะคุณพี่อนันต์นะคะ
นี่ค่ะทีมข่าวของเราไปถึงบ้านของเจ้าไข่เจียวอยู่ที่บางใหญ่นนทบุรี
ตอนที่ทีมข่าวไปถึงเนี่ยนะต้องบอกว่าเจ้าไข่เจียวโอ้โหเชื่องมากนะ

หน้าบ้านจูนก็นึกว่าข้างบ้านหรืออะไร

ไข่เจียวปั้ง อ่ากินได้ ปัง

รู้สึกยังไงบ้างคะที่ไข่เจียวโอ้โหดังมากในโลกโซเชียลตอนนี้

ไม่คิดเลยค่ะคือก่อนหน้านี้จุนก็จะลงเรื่องไข่เจียว
เราก็จะโพสต์เป็นปกติอยู่แล้ว
แต่คือเรื่องนี้อยู่ดีก็มีคนแชร์ขึ้นมาเยอะมาก
รอคอยบุรุษปริศนีย์หรือยังไง
อาจจะเพราะว่า นั่นแหละเขาน่าจะรอหรืออะไรอย่างนี้

เนี่ยสีหน้าแบบได้อารมณ์มากเลยเจ้าไข่เจียวเนี่ย
เราจะไปติดตามไข่เจียวได้ทางไหนบ้าง

มีเฟซบุ๊ก นี่ เจมีเพจค่ะ

ยังไงยังไง
เจียว เขาไม่มีคู่เหรอแปดปีแล้วเนี่ย ยังไงยังไง

เผื่อน้องอยากเลี้ยงสุนัขอยากมีเพื่อน
ถ้าเกิดอยากเลี้ยงจูนอยากให้ให้รู้สึกรัก

รู้สึกว่าชอบเลยเลี้ยง
ต้องมีความพร้อมในการดูแลด้วยเนาะ

อย่างนี้เขาคืออะไรเขากำลังเขากำลังเป็นอะไรอยู่

เพียงแต่ว่าอ๋อพี่ปรายศนีย์ท่านอื่น

เล่นอาจจะรีบ ถ้าคนอื่นมาเล่นด้วยเขาก็จะเล่นเนาะ
นเข้าไป ก็เอาหัวให้ลูก

เพราะว่าบ้านเราเป็นประตูใช่ไหม

ไม่กล้าเอื้อมมือไปเล่นไงเนอะ อะไรอย่างเงี้ย
แห่ไปแล้วไม่ใช่ว่าเหลือมาแค่ท่อนนี้ใช่ไหม
เล่นด้วยนะ

โอ้โห นี่เพิ่งเจอกันวันแรกนะเนี่ย
เดี๋ยวไป มานี่ ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน กลับมาก่อนกลับมาก่อนไข่เจียว กลับมาก่อน

ทำอะไรได้อีกทำอะไรได้อีกไข่เจียวทำอะไรได้อีก

องอันนั้น มองกล้องไงเขา

โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อร่อยอร่อยอร่อย ไปเร็วมาก.

นี่เป็นรายการทีวีแรกเลยไหมที่ที่มาออกถึงสตู

โอ้โหกระแสเขาดังมากนะฮะ อืมนี่ ค่ะ

ผูกพันกับไข่เจียวแบบขนาดไหนทุกวันนี้

คือจะแบบเป็นเฟรนลี่เชื่องเล่นกับทุกคนอะไรแบบนี้

แล้วแต่นิสัยของแต่ละ ตัวเหมือน กันเนาะ อื ม ใช่ แล้ว แต่ใช่ ค่ะ แต่แต่ดู เขาดูเขา

ก็อาหารอาหารสุนัขทั่วไป

ถ้าเกิดเป็นของคนก็จะให้กินผักกับผลไม้

ไข่เจียวสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสิครับ
ไข่เจียวเหนื่อยแล้ว ผมกำลังฟังเสียง

รูปได้นะ กลัว หันมองเฉย ต้องไม่กลัว เฉยเฉย

ปกติเวลารอคอยพี่อนันต์ปรายศนีย์ค่ะถ้าเกิดไม่มาเนี่ย
สีหน้าแววตาเขาเป็นยังไงที่บอกว่าโอ้โหหน้าหงอยจ๋อยเลยรอคอย
คือหงอยคือ พี่คนที่ส่งของเขาไม่เล่นด้วยก็เลยแบบไข่เจียวก็ไปเกาะรั้วแล้วก็กระดิกหาง
แล้วพอเขาไม่เล่นด้วยน้องก็ หันกลับเข้าบ้านแล้วก็แบบจ่อยคอตก
แล้วงี้เวลาน้องจูนต้องต้องสั่งพัสดุส่งของจริงอะพี่ก็ต้องล็อกว่าจะต้องขอ ของไปรษณีย์ไทยของพี่อนันต์ ต้องระบุเป็นพี่อนันต์
รู้ไงใช่ไหมฮะวันนี้ขอบคุณมากนะฮะน้องจูนนะฮะขอบคุณนะครับ ขอบคุณน้องจูนค่ะ
ขอบคุณไข่เจียวด้วยลูก ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมก็สนใจก็ ชื่นชอบก็ติดตามเพิ่มเติม ไข่เจียวนะจ๊ะ ค่ะ
ช่วงนี้ติดตามข่าวในพระราชสำนักนะคะ และกลับมาพบกันนะคะไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ